เพราะว่าตำรวจสอบสวนกลางนะครับโดยกองปราบรามกำลังตรวจสอบว่าจะมีตำรวจที่เข้าข่ายผิด
เรื่องของหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็ไม่พาไปโรงพยาบาลหรือว่าให้การเท็จอะไรต่างเนี่ยนะครับ
สำหรับสารวัตรสิวที่ถูกยิงเสียชีวิต

ในคืนวันเกิดเหตุหกกันยายน
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่อันนี้จะเป็นก่อนเกิดเหตุนะครับ

กล้องวงจรปิดชุดใหม่ล่าสุดนะฮะ อ่า

ที่นครปฐม มีรถอยู่สองคัน
ที่เราทำลูกศรชี้เอาไว้ ถูกต้องฮะ

มีการยูเทิร์นนะฮะ
ไปฝั่งนู้นเห็นไหมครับฝั่ง
สีแดงนะฮะที่ทำลูกศรเอาไว้นะครับ

ในคืนวันนั้นที่เลี้ยงโต๊ะจีนนะฮะ

กล้องวงจรปิดตัวแรกที่ท่านดูอยู่นะครับ

นะฮะนี่คือ

ขับมาตามถนนนครปฐมดอนตูม
แล้วก็เลี้ยวกลับรถตรงจุดยูเทิร์น

นี่นะฮะนี่กำนันนกนะฮะ
จากนั้นตั้งแต่เวลา

ช่วงห้าโมงเย็นไปถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย

ทั้งรถกระบะรถเก๋งขับเข้ามา

คาดว่าส่วนใหญ่จะคือรถของตำรวจนะฮะ

บรรดาลูกน้องของกำนันนกด้วย
ที่มาทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดนะครับ
เราก็เลยไปแกะรายละเอียดของรถที่วิ่งเข้าออกนะฮะ

รวมทั้งสิ้น สิบห้า คัน
เป็นรถเก๋งสิบสองคัน
รถกระบะสามคัน ช่วง สิบเก้านาฬิกาแปดนาทีเนี่ยจะเป็นรถของสารวัตรสิวนะครับ
พันธมตรีศิวกรสายบัว นะฮะอันนี้จะเป็นช่วงค่ำแล้วนะครับ
เหมือนที่ก่อนหน้านี้ที่เราได้ติดตามข่าวกันใช่ไหม มี ลูกน้องของซ้อสิวเนี่ย ค่ะ
แจ้งมาบอกว่าอ่าทางอ่าภูมิกับก็มาแล้ว อ่า ค่ะ
ท่านก็เลยบอกอ่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปแล้วเนี่ยก็มาถึงตอนสิบเก้านาฬิกาแปดนาทีนะครับ
มุ่งหน้ามาบนถนนดอนตูมนครปฐมนะฮะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในสำนักงานของบริษัทกำนันนกนะฮะ
ขับมาจากซ้ายมือของจอภาพนะฮะไม่ได้ยูเทิร์นนะฮะมาจากทางฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับ
เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที จะเห็นจักรยานยนต์ของ ลูกน้องของกำนันนก
ในต่องกับในเด้ง อ่า คือต่องเนี่ยขี่เข้ามาส่งเด้ง ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะสอดคล้องกับ ภาพในกล้องวงจรปิดที่บิ๊กโจ๊ก
เอามาแถลงเมื่อคืนวันศุกร์ใช่ไหม ที่จะเห็นมีลูกน้องกำนันนกมาส่งกัน ค่ะ
เอาปืนมาให้กันอยู่แถวหน้าประตูรั้วสำนักงานบริษัทของกำนัน
นกนะฮะ คือที่ต่องขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเด้งเนี่ยช่วงที่เด้งลงเนี่ย
ก็มีการส่งมอบปืนให้กันด้วยนี่แบบนี้นะฮะ อ่านี่จะมางานเลี้ยงนะ
ต้องมาคุ้มกันเจ้านายหรือยังไงนี่เอาปืนมานี่นะครับมีกล้อง
วงจรปิดอีกชุดหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับที่เราได้มานะฮะ
เรียงตามเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที อันนี้เป็นช่วงที่คาดว่า
เป็นการเคลียร์คนแล้ว ที่ตามรายงานบอกกำนันนกเริ่มไม่พอใจ
สารวัตรสิวใช่ไหม ขออะไรก็ไม่ได้ขอย้ายหลานเขยขอเรื่องยา ค่ะ
จับรถบรรทุกดวนเหล้าก็แพ้นี่ฮะ ก็ส่งสัญญาณลูกน้องให้
เริ่มเคลียร์คนออกจากงาน มีรถกระบะหนึ่งคันเนี่ยขับมาจอดอยู่
ริมถนนด้านหน้าสำนักงานของกำนันนกรถคันนี้จอดอยู่จน
ถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที คือเขาก็เริ่ม เคลียร์คนที่ไม่ใช่ลูกน้อง
กำนันนกคนแก่หรือว่าเด็กออกจากงานนะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที
นะฮะมีรถยนต์สองคันขับออกมาจาก บริษัทของกำนันนก นี่ขับออกมา
แล้วนะฮะฝั่งตรงนู้นนะฮะที่เราทำลูกศรสีแดงเอาไว้นะฮะเป็นช่วง
ที่ พอขับออกมาเนี่ยรถกระบะที่จอดอยู่คันแรกเนี่ยจะขับ
ตามกันออกไป จนยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที จะเห็นรถยนต์ขับออกจากบริษัท
ของกำนันนก อีกคันนึง คือถ้าดูตามไทม์ไลน์เนี่ย พบว่ามี
การเคลียร์รถออกจากงานเลี้ยงนี่นะฮะในช่วงเวลาตั้งแต่
นาฬิกาสี่สิบนาที แล้วเดี๋ยวจะมีเสียงปืนดังขึ้นนะฮะ อ่า ค่ะ ซึ่ง ไอ้รถ
ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีอยู่สี่คันนะฮะกระบะหนึ่งรถเก๋งสามนะครับก่อน
จะมีเสียงปืนดังขึ้น ทีนี้ก่อนที่จะจะมีเสียงปืนดังเนี่ยถ้าเรา
ย้อนไปช่วงสามทุ่มนะครับ กล้องนี้บันทึกเสียงได้นะฮะยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เนี่ยนี่ถ้าเป็นกล้องของมุมนี้
นะครับ ฝั่งตรงข้ามนู้นนะฮะ มีไฟอยู่ตรงนู้นอะ นั่น ใช่ ร้องข้ามกำแพงมา ค่ะ ได้ยินเสียงเพลง
เห็นไหม ชาวบ้านบอกได้ยินหมด อืมเสียงค่อนข้างดังเหมือนกันค่ะ
รักคนโทรมาจังเลย จากนั้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับ
กล้องวงจรปิดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวทุกผู้ชมฟังนะฮะ
สี่นัดนะครับ ค่ะ คือถ้าถ้าเสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยได้ยินสี่นัดนะ
กล้องวงจรปิดสองตัวจับได้สี่นัดเหมือนกันเลยค่ะถ้าเป็นเสียง
แต่ตามข้อมูลบอกสารวัสสิวท่านถูกยิงเนี่ยไปห้านัดใช่ไหม ค่ะ
แล้วมีพันธุโทสินเนี่ยคาดว่าจะเป็นกระสุนฉลับไปอีกเนี่ยอันนั้นสองนัด

ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดเนี่ยจะสังเกตว่า เสียงเพลงมันเงียบแล้ว
ค่ะ ก็จะเหมือนกับ ตามรายงานของชุดสืบสวนสอบสวนที่บอกว่า
ในหน่องก็ไปบอกวงดนตรีบอกให้พอแล้ว ก่อนจะมีการยิงกันเกิดขึ้น
นะฮะ ถ้าเทียบเวลาตั้งแต่ที่สารวัตรสิวมาถึงงานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนกนะครับ
ตามรถที่ขับเข้ามาเนี่ยคือสิบเก้านาฬิกาแปดนาที
จนมีเสียงปืนดังขึ้น ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาที
นั่นเท่ากับว่าสารวัตรสิวท่าน มาอยู่ในพื้นที่งานเลี้ยงบริษัทของกำนันนก
รวมสองชั่วโมงแปดนาที
แล้วก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ

ทีนี้เราได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะตอนสามทุ่มยี่สิบหกนาที
ค่ะ หลังจากที่หน่องท่าผาลูกน้องของกำนันนกก่อเหตุยิงสารวัตรสิวไปแล้วเนี่ย
จะเห็นว่ามีรถเก๋งคันแรกนะคะที่เป็นรถที่พาตัวสารวัสสิว
ส่งโรงพยาบาลขับออกจากที่เกิดเหตุอย่างเร็วเลย
ขับตามกันไปนะคะเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาล
หลังจากนั้นนี่คุณผู้ชมดูนะคะจะมีทั้งรถกระบะและรถเก๋งอีกจำนวนมาก
ทยอยขับออกมาจากงานเลี้ยงอย่างรีบร้อนค่ะ ลองดูค่ะ
นี่ค่ะตามกันออกมาเลยเห็นไหมคะ ตามกันออกมาแบบไม่ขาดสาย
ใช้คำนี้ได้เลยค่ะคันต่อคันคันต่อคันเลย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตามไปโรงพยาบาลทีหลัง
แล้วก็อาจจะมีบางคันที่เป็นรถตำรวจที่ขับหลบหนีไปหลังเกิดเหตุด้วย ครับ
สามทุ่มสามสิบสองนาทีค่ะจะเห็นขบวนรถกำนันนกขับออกมาจากจุดเกิดเหตุ
โดยขับตามกันออกมาเป็นขบวนหลายคันเลยนะคะ นั่นค่ะมาแล้ว
นำหน้าด้วยฟอร์จูเนอร์สีขาว ตามมาอีกหลายคัน
รวมรวมแล้วประมาณเจ็ดคันได้ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นภาพไปก่อนหน้านี้
มีตำรวจขี่นำขี่ประกบคอยคุ้มกันและพาหลบหนี กล้องตัวสุดท้ายคือตอนเวลาสี่ทุ่มสองนาทีค่ะ
ก็จะเห็นรถสายตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดสัญญาณไซเรน
ขับเข้าไปในงานเลี้ยงเพื่อตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

ตอนสี่ทุ่มสองนาทีนี่มาแล้วค่ะ

สรุปไทม์ไลน์เหตุการณ์ก่อนที่สารวัสสิวจะถูกยิงนะคะ
ก็สรุปได้จากกล้องวงจรปิดตามนี้
ทุ่มแปดนาทีสารวัสสิวขับรถเข้างานเลี้ยงค่ะ
จากนั้นสามทุ่มเสียงเพลงในงานเลี้ยงก็ยังดังขึ้น
ซึ่งก็อาจจะประมาณได้ว่างานเลี้ยงยังคงดำเนินกันอยู่

จนกระทั่งสามทุ่มยี่สิบหกนาทีมีเสียงปืนดังขึ้นมาสี่นัด
รวมเวลาที่สารวัตรสิวอยู่ในงานเลี้ยงเนี่ยสองชั่วโมงแปดนาทีนะคะ
ทุ่มยี่สิบแปดนาทีรถเก๋งขับพาสารวัสสิวและกระบะขับพาพันตำรวจโทวสินส่งโรงพยาบาล
ทุ่มสามสิบสี่นาทีคือหกนาทีให้หลัง
ขบวนรถกำนันนกขับหลบหนี
และสี่ทุ่มสองนาทีนะคะ
ก็เป็นระยะเวลา สี่ ประมาณเกือบ สี่สิบ นาที
ที่ตำรวจเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ